มาดูเหตุที่ทหารพร้อมกับตำรวจนครนายก
แล้วก็ชุดสืบสวนภูทรสระบุรีเนี่ย

แล้วก็จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงถึงสามสิบหกคน

ตำบลสาบริกาอำเภอเมืองนครนายยกนะครับ
เพราะว่าไปเข้าตรวจสอบในจุดต่าง
ก็คือเทอเรสวิลล่ารีสอร์ท
หมู่สามตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก
จับผู้ต้องหาทั้งหมด สามสิบสี่ คน
แบ่งเป็นชาย ยี่สิบสาม คนหญิง สิบเอ็ด คน
ไปพบกับสิ่งเหล่านี้ฮะยาเสพติดครับ
ที่เข้าจับกลุ่มยาเสพติดกันล้วนนะครับ
มียาอียาเคมีอาวุธด้วยนะครับ

จากนั้นจึงได้ควบคุมตัวไปยังสพเมืองนครนายก
เพื่อตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดครับ

ได้รับการประสานจากตำรวจสระบุรี

เข้าไปจัดงานปาร์ตี้วันเกิด
โดยเป็นปาร์ตี้ยาเสพติดนะครับ
ได้สืบสวนหาข่าวจนทราบสารที่จัดเลี้ยง
โดยตั้งแต่คืนวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
เจ้าหน้าที่ก็ได้ตั้งด่านสกัดตามจุดต่าง
แต่ก็ยังมีการเล็ดลอดเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็เลี่ยงที่จะเข้าจับในตอนกลางคืน

พอรุ่งเช้านี่แหละเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการทันทีเลยครับ

โดยจะแยกประเภทเป็นผู้เสพแล้วก็เป็นผู้ครอบครอง

ไม่ค่อยมีการพบการจัดงานปาร์ตี้ยาเสพติดแบบนี้
แต่ว่าพฤติกรรมของกลุ่มปาร์ตี้ประเภทนี้
มักจะไปจัดยังพื้นที่จังหวัดอื่น
ที่ไม่ใช่พื้นที่ของจังหวัดตัวเอง
ดังนั้นตำรวจรู้แล้วว่าไปจัดพื้นที่ไหนบ้าง

ให้เจ้าของพื้นที่ตำรวจในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งได้รับทราบ